ดังนั้นช่วงบ่ายแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุด
ที่วัดบ้านไร่จังหวัดขอนแก่นจากผู้สื่อเอ่อ
วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชศรีมาจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดเข้ามาค่ะ

ที่บริเวณสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณนะครับ
ซึ่งภายในนั้นก็จะบรรจุเล็บเส้นผมแล้วก็ฟันของหลวงพระคูณ

โดยประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็จะมายืนต่อแถวบริเวณนี้นะครับ
เพื่อที่จะขึ้นมายังบนเมนลอยหลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ก็จะนำดอกไม้จันทร์ไปวางไว้ในหีบที่ทางวัดได้เตรียมไว้ให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับ
แล้วก็การทำพิธีนั้นก็จะมีการตัดสลับไปกับการทำพิธีทางสงฆ์นะครับ
ซึ่งพิธีทางสงฆ์นั้นจะอยู่ทางด้านขวามือของผมนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีการ เจริญพระพุทธมนต์
แล้วก็มีการ ปฐมเทศนาของพระสงฆ์ที่มาร่วมงานนะครับโดยตลอดทั้งวันในวันนี้พบว่ามีพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก
เดินทางมาที่วัดแห่งนี้กันอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็หลังจากที่พุทธศาสนิกชนทั่วไปนั้นนะครับ
ได้มาวางดอกไม้จันทร์บน เมนลอยเก้ายอดแห่งนี้แล้วนะครับทางวัดนั้นก็จะมีการแจกเหรียญนะครับ
ซึ่งเป็นเหรียญถวายเพลิงธาตุขันนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นพินัยกรรมครับ โดยตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับ
ทางวัดก็จะมีการให้พุทธศาสนิกชนนั้นไปยืนต่อแถวเพื่อถวายดอกไม้จันทร์โดยจะให้ขึ้นบริเวณทางด้านทิศใต้และก็ด้านทิศเหนือนะครับ
แล้วก็จะให้ลงบริเวณทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกนะครับ นอกจากนี้ยังพบว่ามีพี่น้องชาวลาวเดินทางมาร่วมงานกว่า หนึ่งร้อย คน
โดยมากันทางรถบัสนะครับจำนวนสามคันรถ แล้วก็ทั้งหมดนะครับมาจากนครหลวงเวียงจันทร์เพราะมีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อคูณ เพราะเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่นะครับชาวลาวก็บอกว่าหลวงพ่อคูณนั้นได้ไปช่วยเหลือชาวลาวไว้มากมายหลายอย่างครับ และก็คนส่วนใหญ่ในประเทศลาวนั้นนะครับก็จะรู้จักหลวงพ่อคูณแล้วก็นับถือ

สมเกียรติสมกับท่านเป็นพระอริยสงฆ์แห่งสยามที่มีคนเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมากทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติครับ
ขณะที่นายธวัชชัยแสนประสิทธิ์หรือกำนันป่องนะครับหนึ่งในคณะผู้จัดงานและก็ลูกศิษย์ลูกหาคนสนิทของหลวงพ่อคูณนั้นก็ได้เปิดเผยว่ารู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก
ที่มีคนมายังวัดบ้านไร่แห่งนี้มากมายขนาดนี้นะครับเกินคาดที่ทางวัดประเมินไว้เป็นอย่างมาก
เพราะคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่จะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นกันมากกว่าแต่ก็นั่นแหละครับ
ทั้งหมดก็น่าจะมาจากบุญกุศลและก็พุทธคุณของท่านนะครับที่หลวงพระคูณได้สั่งสมมาทำให้มีคนรัก
แล้วก็เลื่อมสายศรัทธาท่านเป็นจำนวนมากทำให้มีผู้คนมาที่วัดแห่งนี้แน่นขนาดขนาดนี้ครับ
โดยการจัดพิธีที่วัดบ้านไร่นะครับเป็นไปอย่างเรียบง่ายตามเจตนารมณ์ของหลวงพระคูณ
และทางวัดจะมีการชะพนักกิจโดยยึดตามเวลาที่จังหวัดขอนแก่น

ที่ไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานที่จังหวัดขอนแก่นได้
ทางวัดบ้านไร่ก็เชิญชวนให้เดินทางมาที่นี่ได้ครับ
เพราะคนด่านขุนทศนั้นก็เชื่อว่าดวงจิตของท่านอยู่ที่นี่
เพราะท่านมรณภาพภายในวัดแห่งนี้

และเป็นผู้สร้างวัดบ้านไร่แห่งนี้ของท่านเองกับมือครับ
และเมื่อผู้คนนะครับไปวางดอกไม้จันทร์เสร็จนะครับ
ทางวัดบ้านไร่ก็จะมีเหรียญหลวงพระคูณมอบให้จำนวนสองรุ่นนะครับ
ก็คือเป็นรุ่นถวายเพลิงธาตุขันนะครับ

แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นก็คือเป็นรุ่นพินัยกรรม
ซึ่งทางวัดนั้นได้เตรียมไว้ทั้งหมดมากกว่าหกหมื่นเหรียญครับ
ซึ่งก็น่าจะเพียงพอสำหรับประชาชนที่จะมาร่วมงานในวันนี้ครับ

ที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานครับ

เมื่อสักครู่นี้ได้โชว์ เหรียญหลวงพ่อคูณ

อีกรุ่นหนึ่งก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณ

ทั้งหมดที่เตรียมเอาไว้คือมากกว่า หกหมื่น ชิ้นนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ระบุว่าจะมีการแจกเมื่อไหร่
เพราะว่าจะมีการแจกโดยที่ไม่บอกล่วงหน้า
เพื่อป้องกันความวุ่นวายนั่นเองนะคะ